นะภูเรือ จาก

ต้นคริสต์มาสสีแดงกำลังเบ่งบานที่อุทยานแห่งชาติภูเรือค่ะ
รุณสวัสดิ์ค่ะต้อนรับสู่รู้ก่อนร้อนหนาวพยากรอากาศยามเช้านะคะ
ช่วงนี้ปลายปีแล้วหลายคนมักจะเลือกใช้เวลานี้ไปท่องเที่ยวกันแน่นอนค่ะ
ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะที่จะได้ไปท่องเที่ยวกันมีดอกไม้สวยอากาศก็ดี
แม้ว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นอากาศอุ่นขึ้นนะคะแต่ว่ายังคงบางพื้นที่เนี่ยมีอากาศหนาวแล้วก็มีอากาศเย็นอยู่บ้าง
แต่สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มาพร้อมกับช่วงอากาศแห้งหนาวแบบนี้ก็คือเรื่องของฝุ่นละอองนั่นเอง
ตรวจสอบกันหน่อยจาก Air Visual นะคะ ดูที่กรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทย ติดอันดับ ยี่สิบเอ็ด ของโลกนะคะ
คุณผู้ชมสามารถหลีกเลี่ยงได้แล้วก็ป้องกันได้นะคะด้วยการสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็อยู่ในพื้นที่โล่งๆแล้วก็อยู่พื้นที่ที่อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ
แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้เนี่ยก็พยายามที่จะดูแลตัวเองส่วนเรื่องของอุณหภูมินะคะอุณหภูมินั้นอุ่นขึ้นค่ะคุณผู้ชมภาคเหนือนะคะบริเวณพื้นราบเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสิบสามองศาเซลเซียส
แต่ถ้าหากว่าเป็นยอดดอยอุณหภูมิอยู่ที่สามองศาเซลเซียสเหนืออีสานยังคงอากาศหนาวอากาศเย็นแต่ว่าพื้นที่ภาคใต้ยังคงมีฝนนะคะตรวจสอบรายละเอียดการคาดการณ์ตลอดทั้งสัปดาห์วันนี้วันพุธนะคะไปจนถึงปลายสัปดาห์เนี่ยตอนบนของประเทศมีหมอกในตอนเช้าอากาศเย็นถึงอากาศหนาวนะคะแต่ว่าบริเวณยอดดอยอาจจะมีน้ำค้างแข็งได้ในบางพื้นที่เช่นกันกับภาคอีสานนะคะช่วงเช้าๆมีหมอกในตอนเช้าส่วนภาคกลาง
ก็ยังคงมีหมอกเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยแดดจัดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
ภาคตะวันออกฝนน้อยค่ะคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะแต่ว่าท่านใดที่จะสัญจรเนี่ยระวังเรื่องการขับรถด้วยเพราะว่าช่วงเช้าๆมีหมอกขึ้นหนาเช่นเดียวกัน
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตรวจสอบกันหน่อยเพราะว่ามีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณตอนใต้นะคะนับตั้งแต่ชุมพรลงไปมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
เช่นกันกับฝั่งอันดามันก็ยังคงมีฝนตกหนักหน่อยแถวกระบี่ตรังและสตูนนั่นเอง
กรุงเทพมหานครหมอกบางๆในตอนเช้านะคะแต่ว่าอย่าลืมค่ะคุณผู้ชมหมอกที่เห็นนั้นอาจจะเป็นสมอกหรือว่าฝุ่นควันพิษก็ได้เพราะฉะนั้นนะ
อาจจะทำให้ก่อโรคร้ายในอนาคตนะคะ
แต่สำหรับใครอยากจะหนีฝุ่นควันในเมือง

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้นคริสต์มัสเบ่งบานสะพั่ง
แล้วเขาก็ขายดิบขายดีด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอภูเรือจังหวัดเลยกันด้วยนะคะ

และดูแลรักษาสุขภาพกลับมาติดตามกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ เรียงเป็นเรื่องราวให้ฉันรักเธอ